ถ้าดูวงการของเรื่องเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ

นี่น่าจะเป็นการแรงขับเคลื่อนแล้วก็เป็นแรงส่ง

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาจับตาดูกันด้วย
แต่ที่สำคัญอีกหนึ่งน้องใหม่ที่ต้องจับตาดู
เพราะว่านักวิชาการบอกนะคะว่าคราวนี้เนี่ย

เรื่องของราคาสูงขึ้นด้วยค่ะ

จะทำให้ตลาดมือถือไทยนั้นเปลี่ยนแปลง

ฐานลูกค้า ด้วยการช่วงชิงจาก

กิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์

แห่งชาติหรือว่ากสทชได้ค่ะ

พลาดการประมูลใบอนุญาตทั้งสองครั้ง

หลายคนก็มองว่าจะทำให้ลูกค้าย้ายค่าย

นักวิชาการบอกว่าลูกค้า
อาจจะยังไม่ตัดสินใจย้ายค่ายในทันที

ที่จะมีการประมูลคลื่นรอบใหม่

ดีแท็กยังสามารถให้บริการได้ตามปกติอยู่ แต่หลังจากหมดสัมปทาน สาม ปีแล้ว

ค่ะ นายสมเกียจตั้งกิจวานิช
เพราะว่าไม่มีฐานลูกค้าไม่มีเสาเครือข่ายสัญญาณ
ทำให้ต้องใช้เม็ดเงินมากกว่าผู้เล่นรายเดิม
เพื่อที่จะสร้างฐานธุรกิจให้สามารถแข่งขันได้
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะอาจจะเป็นอุปสรรค
แล้วก็เป็นปัญหาที่ทางผู้ประกอบการเขาต้องแก้ไขกัน
แต่ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วก็เป็นกำไรสำหรับผู้บริโภคที่จะได้ประโยชน์
เพราะว่าจากการแข่งขันที่เกิดขึ้นแน่นอน
หลายฝ่ายต้องมีการแข่งขันกับเรื่องโปรโมชั่นบ้าง

เพราะฉะนั้นประชาชนได้รับประโยชน์เต็มกับราคาที่อาจจะต่ำกว่า

แต่อย่างไรก็ตามยังคงมีความกังวลในเรื่องของการชำระใบอนุญาต

เพราะว่าอาจจะทำให้ผู้ประมูลบางราย
เข้ามาเจรจาต่อรองเพื่อขอลดราคาโดยอ้างว่าเกิดปัญหาต่างๆได้
อันนี้ก็ใกล้เคียงกันกับทีวีดิจิทัลเหมือนกันนะคุณ

พอทยอยจ่ายเป็นงวดก็มีการเข้ามาเจรจากัน

กรรมการบางคนบอกว่าเป็นการประมูลแบบเลือดสาด

ถูกต้องเพราะว่าเป็นการเกทับกันไปกันมา
คือเป็นการทดสอบว่าอีกคนนึงเขาคิดยังไง
เงินบนหน้าตักเนี่ยคุณมีมากน้อยแค่ไหน

เกมจิตวิทยาเหมือนกันนะคุณว่า

นี่เกือบแตะเรียกว่าวงเงินสูงสุดที่ตั้งเอาไว้แล้ว
แต่สุดท้ายก็จบที่ประมาณเจ็ดหมื่นกว่าล้านบาทก็ถือว่ายังโอเคนะ

เป็นประวัติศาสตร์ของการประมูลคลื่นความถี่ในเมืองไทยเลยก็ว่าได้
ทั้งเรื่องของมูลค่าทั้งเรื่องของเวลาเพราะว่า
เราใช้เวลาการเคาะราคายาวนานติดต่อกันมากที่สุดในโลก

ถูกต้องเพราะว่าประเทศอื่นเขาให้ออกจากห้องแล้วก็ประมูลที่ออฟฟิศของเขาเลย
ก็ถือว่าเอาละเป็นรายได้รัฐนะคะเรื่องนี้
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจบอกว่าเงินก้อนนี้ก็จะเอามากระตุ้นเศรษฐกิจ

แสนห้าหมื่นล้านบาทนี้สร้างรถไฟฟ้าได้ประมาณ สองสาม โครงการทีเดียว

ถูกต้องก็คงจะมีรถไฟฟ้าใช้กันมากขึ้น